พาคุณผู้ชมไปที่ปราจีนบุรีกันหน่อยค่ะ
ยาเสพติดมันกระจายไปทั่วจริงนะ
มาอีกแล้วหนุ่มคลั่งยาค่ะคราวนี้นะ
ยิงหนังสติ๊กออกนอกบ้านถือมีดถือไม้
แล้วท้ายที่สุดเอามีดปลายแหลมจ่อคอตัวเอง
ค่ะก็เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องไปเจรจาไปไกล่เกลี่ย

อยู่หน้าบ้าน
ยิงแม่งเลย ไปหลังบ้านแล้วไปหลังบ้าน พูดอย่าพูด
ถ้าจำแบบเปิดใจก็คุ้มมารึยังไง
นี่ค่ะหูชุลมุนมากจริงเพราะว่าแรงเยอะมากแล้วก็จังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังจะพยายามเข้ามาเจรจาชาร์จตัวเขาเคลี้ยงมีดออกไปเลยอะ
กว่าจะไปช่วยแล้วก็ล็อกตัวได้นี่เห็นคนไปช่วยนี่เลือดเลือดก็เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านหุบนิ้วนะคะในตำบลท่างามค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปก็เจอผู้ชายคนนี้เลย

ยืนอยู่อย่างนี้เลยเห็นไหมคะสองครั้งแล้วเครื่องมีดแบบนั้นอะ
ตอนตำรวจเข้ามาไก่เกยนี่แตกตื่นหมดเลยเห็นไหมคะ

คือตำรวจก็ต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวัง
คืออาวุธที่เขาถือไว้เนี่ยมีไม้ติดมีดปลายแหลมมีเหล็ก
แล้วก็มีมีดปังตอค่ะ คือก่อนที่ตำรวจจะมาเนี่ยเขายิงหนังสติ๊กออกนอกบ้านเป็นระยะระยะด้วย ครับ
นี่เขาหนีเข้าไปในบ้านแล้วตำรวจก็ส่วนหนึ่งต้องอยู่ข้างนอกเนี่ยคอยดึงไว้อย่างนี้ล็อกไว้อย่างนี้
เพื่อให้อีกกลุ่มนึงเข้าไปในบ้านแล้วก็ ควบคุมสติอารมณ์เขา
หลอกล่อไว้สองทาง แต่ที่คอเขานี่มีมีเลือดเปื้อนอยู่เลยนะฮะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเอามีดปลายแหลมจ่อคอตัวเองเอาไว้ด้วย

คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุแม่ของในดุ่ยคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกชายแม่เนี่ยเคยถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์และเสพยาเสพติด
ติดคุกไปแล้วแปดปี เพิ่งพ้นโทษมาต้นปีหกสามที่ผ่านมานี่เองแต่ออกมาแล้วลูกแม่ก็มาช่วยแม่ขายของนะ
แต่ปรากฏว่าสามเดือนให้หลังเนี้ย กลับไปเสพยาอีกแล้วเหม่อลอยมาสองสามวันแล้ว แล้วเมื่อวานนี้พอดีเงินขายของหายไป
ก็เลยถามลูกว่าเอาเงินแม่ไปหรือเปล่าลูกก็บอกว่าเอาเงินไปจริงเลยคิดว่าลูกอาจจะทั้งหลอนยาด้วยเครียดด้วยที่ขโมยเงินแม่
ก็เลยคลุ้มคลั่งอารวาสแบบนี้เลยค่ะ เหมือนประมาณว่าน่าจะหยิบเงินมาอะไรทำนองนี้คงจะไปซื้อเสพ ถึงได้มีอาการนี้ขึ้นมา
จริงแล้วที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่บุกเข้าไปชาร์จเนี่ยก่อนหน้านั้นตำรวจเขาเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงแล้วนะคะ ครับ
จังหวะนี้ที่วิ่งเข้าไปล็อกตัวเองอยู่ในห้องนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพยายามที่จะพังประตูเข้าไปชาร์จตัว
เพราะว่าจังหวะที่อยู่ในห้องที่คุณภาคภูมิบอกว่าที่คอเขามีเลือด
จังหวะนั้นแหละที่เขาเอามีดแหลมจ่อคอตัวเองแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะคลุ้มคลั่งแล้วมันบานปลายทำร้ายตัวเองไปใหญ่

เรื่องต้นพาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพเมืองปราจีนบุรีแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะต้องตรวจหาสารเสพติดแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีค่ะ

คือมันไม่ใช่อันตรายแค่คนรอบข้างหรือว่าคนใกล้ชิดนะฮะ